เราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่ลบบุรีก่อน
มีเด็กนักเรียนเนี่ยทำร้ายกันชกกันต่อยกันนะครับ
ไปดูนะฮะคนเจ็บเนี่ยหนักทีเดียวนะฮะ

อืม เลือดแตก
เย็น ห้องไป

แล้ว
จบนะครับ

ฮะฉากจบของคลิปนี้
คนที่ถ่ายเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำร้ายเขาอะ

จบนะครับแล้วก็จุ๊บให้
แต่ดูน้องคนนี้ฮะคือ

ใครเห็นก็บอกโอ้โหน่าสงสารมาก
คือคุณจะมีเรื่องมีราวกันอะไรกันเนี่ย

เอามาลงเอาไว้แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ต้องไม่ขอปล่อยผ่านนะ

หรือจะมีสาเหตุอะไรนอกเหนือจากนี้ก็ต้อง
รอให้ฝ่ายกระทำเนี่ยออกมาชี้แจง
แต่ไม่ว่าจะอะไรการกระทำลักษณะแบบนี้
มันอันทภาณชัด ไม่ใช่นักเรียนนี่คือคนที่ทำร้าย ค่ะ
แล้วก็ไปส่งจูบจุ๊บนี่ฮะ
ก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับ
คือข้อมูลที่ได้เนี่ยบอกว่า
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งมัธยมนะครับในลบบุรีนะครับ
เป็นการชกต่อยกันของนักเรียนในชุดนักเรียนเนี่ย
คนชุดลำลองหนึ่งคนน้องคนที่เจ็บก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
เลือดนี่เต็มไปหมดหยดนองพื้นนะครับ
ลุกไม่ขึ้นต้องปีนกำแพงขึ้นมานะฮะ

ความจริงเขาไม่ใช่คู่กรณีโดยตรง ตามข้อมูลนะ ค่ะ
มีเพื่อนของน้องคนเจ็บก่อนไปมีเรื่องกับไอ้กลุ่มพวกนี้
เพราะมองหน้ากันแล้วก็ท้าชกกันนะครับ
ก็มาชกกันแล้วก็ทีนี้ก็มาถึงน้องคนเจ็บก็โดนไปด้วยนะฮะ
หลังจากมีการท้าชกกันนะครับ
คู่กรณีเนี่ยชกเข้าน้องเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ
ล้มลงแล้วก็เตะซ้ำไปอีกสองสามทีด้วยนะฮะ
แต่ในคลิปไม่เห็นนะครับในคลิปมาเห็นตอนเจ็บแล้วนะครับ
อาการก็อย่างที่เห็นนะฮะต้องไปเย็บนี่เย็บที่ปากห้าเข็มนะครับ
แล้วศีรษะนี่ก็มีอาการลักษณะ บวมโนแล้วก็มึนด้วยนะฮะ
เพราะว่าล้มลงไปนะครับทางโรงเรียนทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็ให้ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่ทำร้ายเขา มาพูดคุยมาขอโทษแล้ว
ทางฝั่งทำร้ายเนี่ยผู้ปกครองก็มอบเงินเยียวยาให้สามพันบาท
ให้กับผู้ปกครองของเด็กที่เจ็บนะครับ
เราก็พยายามติดต่อนะฮะไปทางผู้ปกครองของน้องที่บาดเจ็บนะฮะ
ผู้ปกครองบอกว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไปโรงเรียนไม่ได้นะฮะ
แต่ว่าคนที่เห็นคลิปบอกว่าโอ้โหอะไรกัน